ต้องเรียกร้องตำรวจที่ปฐุมธานีอีกเหมือนกันข่าวนี้
เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาโวยเลยทำไมไม่โวย
มีเด็กผู้ชายมากันนะครับมากันสองคน
เอาสวิงมาตักปลาใส่กระสอบปุ๋ยเนี่ย
ตักร้านนั้นตักร้านนี้หายไปเป็นสิบกิโลกรัมนะ
ขโมยเหรอ เออถามว่าไม่จับหรือจับไม่ได้
นะครับเนี่ยโอ้โหชาวบ้านเขาโวยกันแล้วนะ
แล้วเด็กยังตัวจิ๋วยังเล็กอยู่เลยอะ
ยังไม่๑๕น่ะแขกดูแล้วอ่า
กล้องวงจรปิดจับภาพนะครับเด็กผู้ชาย
อายุสักสิบเอ็ดถึงสิบสามได้นะครับ
ถือสวิงมาที่ แผงขาย ปลา เนี่ยช่วย กันโอ้ ดู สิดูสิเนี่ยจังหวะเนี้ยช้อน แล้วแบบ
ได้เยอะ ดาวโจรขึ้นแต่เด็กเลยลูกเอ้ย
จากนั้นก็มีผู้ชายวัยรุ่นสวมเสื้อนะครับมีฮูตแขนยาวสีเข้ม
สวมหมวกสีเข้มนี่แหละครับปิดบังใบหน้า
แล้วก็มีเด็กผู้ชายช่วยถือกระสอบปุ๋ยสีขาว
ช่วยกันช่วยกันเอาปลาเขาออกไปจนเต็มกระสอบเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตลาดสดเทศบาลเมืองปฐุมธานี

ตีหนึ่งห้าสิบเอ็ดตอนเริ่มปฏิบัติการ

นางปียมาศคลาดแคล้วนะครับ
แม่ค้าขายปลาที่โดนขโมยเล่าบอกว่า
ที่ผ่านมาร้านของเธอเคยถูกขโมยปลามาแล้วหลายครั้งนะ

ค่ะ อ่าเนี่ยครับเนี่ยพี่เขาเล่าให้ฟัง
ครั้งนี้เธอถูกขโมยปลาดุกไปเท่าไหร่รู้ไหม สิบกิโลกรัม เท่าไหร่คะ
แจ้งความเอ้าทำไมอะพี่ไม่โกรธ

ปลาเปล่าเคยแจ้งไปแล้วหลายครั้งแต่คดีไม่คืบขี้เกียจแจ้งแล้ว เฮ้ยยี่สิบห้านี่คือปลาดุกสิบโลสิบหกพฤษภาปลาช่อนสิบโล

ไม่แจ้งความแล้ว ไม่แจ้งความแล้วเบื่อ แจ้ง แล้วคดีไม่คืบ แจ้งไปหลายรอบแล้วไม่ เห็น จับได้
เสียดายตอนไปแจ้งความเสียเวลาเขาบอก
นายดำรงแย้มพึ่งเจ้าของแผงปลาสดอีกร้านหนึ่ง
เล่าบอกว่านี่แหละที่น้ำแข็งบอกกับผมเอง
ผมเองโดนปลาช่อนสิบโล โอ้โห

พันหนึ่งไปตีตัวเลขกลมนะครับ
คนร้ายในกล้องก็น่าจะเป็นคนคนเดียวกันนั่นแหละ
ตอนนั้นไปแจ้งความที่สองอ้าวพี่ก็ไปเหมือนกันเหรอไป

พี่คนเมื่อกี้ก็ไปแจ้งที่ปฐุมธานี
ถ้าเกิดว่าตำรวจฟังอยู่สะดุ้งไหม

ตำรวจถามว่ารู้ฮะ

รู้ชื่อจริงนามสกุลจริงชื่อเล่นรู้บ้านคนร้ายไหมคง
คงจะถามตามหน้าที่เข้าใจป่ะ เออ เหรอ
ถามเผื่อเผื่อรู้ไงเผื่อรู้เนี่ยเป็นข้อมูลไง ถามหน้าที่ เออคนร้าย ชื่ออะไรเอออะไรอย่างงี้นะครับซึ่งจริงๆพี่เขาก็รู้นะ พี่เขาบอกเออเป็นเด็กแถวนี้ นะครับเป็นเด็กแถวนี้แต่ตำรวจอะก็ขนาดบอกขนาด บอกขนาดนี้กล้องก็มีอะทำไมวันนี้ตำรวจยังจับไม่ได้นะสองสอนอแล้วนะอ๋อเผื่อเรา เป็นผู้เสียหายแล้วเราจะ รู้ชื่อรู้ที่อยู่โจรเงี้ยนะ อ้าวเหรออ้าว ฟังพี่เขา
หน่อย โจรน่ะชื่อจริงนามสกุลจริงอะไร ชื่อเล่นอะไร บ้านอยู่ที่ไหน ทั้งๆที่มันเดินไปเดินมาอยู่แถวเนี้ยเนี่ยมันเดินไปเดินมากันอยู่ แต่ แค่เดินมากลางวันยังเจอเลย เขาไม่ได้กลัวตำรวจ เขาดำดำเนินการกันแบบเขาไม่ได้กลัว เพราะไม่มีใครกล้าแตะต้องเขา คือถ้า มาเฝ้าก็คือเจอแน่นอน เฮ้ยโอ้โหพี่ก็บอกว่า พวกนั้นไม่กลัว